มาดูกรณีที่คุณพ่อท่านหนึ่งค่ะพาลูกสาวนะคะไปแจ้งความ
หลังจากที่ลูกสาวถูกข่มขู่คนที่ข่มขู่เป็นเท้าแชร์ค่ะ
เท้าแชร์ข่มขู่สารพัดวิธีเลยนะคะเพราะว่าน้องอายุสิบเก้าปี
ไม่มีเงินส่งค่าแชร์และการข่มขู่ที่หนักที่สุดคือ
ส่งข้อความมาบอกน้องว่าถ้าไม่มีเงินส่งค่าแชร์
ต้องไปขายบริการแล้วเอาเงินมาส่ง
มันเกินไปนะ จากแชร์แล้วน่าจะโกงอะนะ นายสารวุฒินะคะเป็นคุณพ่อค่ะ
อายุสี่สิบหกปีพาลูกสาวอายุสิบเก้าปีเท่านั้นเองนะคะ
ไปแจ้งความที่สพเมืองฉะเชิงเศร้า
หลังลูกสาวถูกนายพาคินหรือแบงค์แบงค์นี่เป็นเท้าแชร์นะ
บังคับคมขู่ให้ไปขายบริการเพื่อเอาเงินมาจ่ายค่าแชร์ค่ะ
ถามลูกสาวนะคะที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
ไปเล่นแชร์กับเขาเหรอแล้วมันเป็นยังไงวงแชร์เนี่ย
เธอบอกว่าก็เธอรู้จักแบงค์เท้าแชร์ผ่านทางอินเตอร์เน็ต
มีการชักชวนมาเล่นแชร์แชร์เนี่ยเขามีการตั้งชื่อนะ
แชร์บ้านแบงค์ตกลงเล่นแชร์วงละหกพันบาท
เมื่อเปียร์แชร์ไปได้เงินกลับมา สองพันห้าร้อย บาท
น้อยกว่าเงินต้นที่ส่งแชร์ไป
หลังจากนั้นค่ะก็จะต้องส่งแชร์นะทุกห้าวัน
ครั้งละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เมื่อส่งมาสักพักค่ะมันเกินเงินสดที่ได้มาก็เริ่มส่งไม่ไหวแล้ว
จากนั้นเท้าแชร์ค่ะบอกถ้าไม่ส่งจะเริ่มปรับดอกเบี้ยแล้วนะ

ไม่เคยเห็นเลยอะปรับแบบนี้รายชั่วโมง
ชั่วโมงละห้าชั่วโมงละห้าสิบบาท
หากเกินเที่ยงคืนของวันที่ส่งจะถูกปรับวันละห้าร้อยบาทด้วยนะคะ
ตอนนี้ทำให้น้องคนนี้เป็นหนี้รวมมากกว่าหนึ่งหมื่นบาท

ต่อมาเท้าแชร์พยายามข่มขู่ต่างนานา
อย่างแรกเลยปล่อยคลิปทำร้ายผู้หญิงที่เล่นแชร์ในกลุ่ม

ตบตีเขาเนี่ยเอามาข่มขู่เธอ
จากนี้บังคับไปขายบริการทางเพศ

ถ้าไม่ทำบอกว่าเดี๋ยวจะส่งคนมาทำร้ายนะ
ก็เลยตัดสินใจค่ะน้องคนนี้บอกตัดสินใจเลย
ไปอยู่บ้านญาติก่อนโทรปรึกษา
พ่อพ่อก็เลยมาหาแล้วพาไปแจ้งความ

เขาข่มขู่เราว่าให้เราไปขายบริการเอาเงิน ใช่ค่ะ ที่มีคลิปหลุดทำร้ายร่างกายเด็กผู้หญิงที่ที่มีหลุดมาเนี่ยมันเกิดขึ้นยังไง
ก็เกิดขึ้นเหมือนเรื่องราวของหนูอะค่ะถ้าเกิดเขาไม่ส่งเขาก็โดนเหมือนตามคลิปอะค่ะ
แต่ดีที่หนูหนีไปได้อะไรค่ะ

อยู่ในกลุ่มบ้านแชร์แบงค์ค่ะ
สำหรับลักษณะของการข่มขู่ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะไม่ใช่มีเฉพาะน้องคนนี้คนเดียว
ล่าสุดค่ะมีผู้ปกครองทีนี้เป็นผู้ชายนะ
วัยรุ่นชายอายุสิบเก้าปีค่ะเดินทางมาให้กับปากคำกับตำรวจเพิ่มเติม
บอกว่าลูกชายถูกหลอกให้เล่นแชร์บ้านแบงค์เหมือนกัน
นอกจากนี้นะคะตำรวจยังไปพบว่ามีวัยรุ่นอีกหลายคน
คนถูกหลอกให้ไปเล่นแชร์ลักษณะนี้
แล้วก็กำลังจะเข้ามาแจ้งความที่สพเมืองฉะเชิงเทราด้วยนะคะ

ไปแจ้งความ แชร์บ้านแบงค์นะเพราะดูจากภาพแล้วโอ้
เป็นการทำร้ายร่างกายกักขังหน่วงเหนียวทารุณมากมายด้วย

แล้วน้องที่โดนกระทืบนั้นเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้